มาดูคลิปฮือฮาสองสามวันก่อนนะคะ
ที่บ่อตกกุ้งแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการที่อำเภอบางพลีค่ะ

น้องกุ้งขึ้นมาดิ้นกระแด่วกระแด่วกระแด่วอยู่ขอบบ่อเลยนะ

น้องกุ้งขึ้นมาดิ้นกระแด่วกระแด่วอยู่บนขอบบ่อ

นี่ค่ะเป็นคลิปคลิปนี้ประมาณสามสิบวินาทีนะคะ
ระบุพิกัดด้วยบอกว่าณบ่อตกกุ้งแห่งหนึ่ง
ย่านบางพลีสมุทรปราการเป็นโคโยตี้สาวนุ่งน้อยห่มน้อย

ถูกอกถูกใจบางคนเซลฟี่ด้วยบางคนเนี่ยพอเข้าไปใกล้ใกล้
โคโยตี้สาวก็โน้มใบหน้าของลูกค้านุ่มเนี่ย
เข้ามาซุกที่หน้าท้องของตัวเองคนที่เขาเห็นคลิปเขาก็บอกว่า
มันบอกตกกุ้งนะมันไม่เหมาะสมนะที่จะเอาโคโยตี้มาเต้นอะไรแบบนี้
มันเป็นอนาจารย์มากกว่าสร้างความบันเทิง
เขาวิจารณ์แบบนี้เนี่ยนะคะทีมข่าวสอบถามไปยังเจ้าของบ่อกุ้ง
เขาชี้แจงแบบนี้ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงที่บอกกุ้งผมเองแหละ
กันยายนที่ผ่านมาร้านค้าทำการโปรโมทร้าน
กิจกรรมมันเกิดขึ้นวันเดียวไม่ได้มีการเต้นแบบนี้ทุกวัน
ส่วนตัวมองว่าเป็นลักษณะของการตลาดแนะนำร้านให้คนอื่นรู้จักมากกว่า
แต่ถ้าใครมองว่าไม่เหมาะสมขออภัยด้วยยืนยัน
ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายแน่นอนทีนี้พูดถึงเรื่องที่เขายืนยันว่า
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดทางกฎหมายก็ต้องไปถามตำรวจนะ
ตำรวจสพบางพลีเห็นคลิปแล้วเหมือนกัน
เข้าไปตรวจสอบเลยพบว่าเป็นร้านบ่อตกกุ้งธรรมดา
อันนี้เป็นคำตอบสำหรับเจ้าของร้านนะคะ ผิดกฎหมายค่ะ ค่ะ
ตำรวจบอกเลยผิดกฎหมายแจ้งข้อหากับเจ้าของร้านสามข้อหานะคะ
เปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตจำหน่ายสุราโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก่อความเดือดร้อนรำคาญต่อประชาชนที่อยู่รอบข้าง
โดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกอย่างอื่นปรับ
คนละ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ตักเตือนด้วยนะคะว่าอย่าทำแบบนี้อีกค่ะ อืม อะเนี่ยคุณผู้ชมแต่ มันคุ้นมากเลยนะ อาค่ะ
คือเคยเห็นคลิปลักษณะแบบนี้ได้อ่านข่าวแบบนี้ไปแล้วดูเวลาค่ะตอนนี้สิบโมงเจ็ดนาที
ขอบคุณล่ามภาษามือด้วยอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรนะคะ